พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องหวัดเสียวโอ้โหนี่ทีมข่าวเขาเขียน
เขาเขียนหัวข้อข่าวเลยนะบอกเกือบขิด

เราเราเล่นเครื่องเล่นเนี่ยที่เราชอบเล่นเพื่อความหวัดเสียวในสวนสนุก
แต่ถึงเวลามันหวัดเสียวกว่านั้นเวลาเครื่องมันเกิดการติดขัดขึ้นมา
มันเกิดขึ้นแล้วจริงคุณผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์นี้ค่ะ
คือมันก็จะขึ้นไปแล้วมันก็จะหมุนอย่างนี้ค่ะแล้วมันก็จะเหวี่ยงลงมา
มันก็สร้างความหวาดเสียวให้กับคนเล่นนะคะ
อันนี้คือที่งานกาชาติมหากรรมโปรงลางแพรวาและงานกาชาติกาลสิน ก็จัดขึ้นมา
คือรุ่นพี่รุ่นน้องเข้าไปเล่นกันระหว่างที่คนหนึ่งขึ้นไปเล่น
อีกคนหนึ่งอยู่ข้างล่างก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
คือปรากฏว่า เครื่องเล่นเนี่ยมันยกขึ้น แล้วมันเหมือนกับจะหล่นลงมาค่ะ
คนก็กรีดร้องตกใจนะคะเนี่ยค่ะช่วงจังหวะนี้แล้วมันก็เหวี่ยงลงมา
โชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะจากตอนที่มันเหวี่ยงลงมาเนี่ยค่ะ
คือมันก็เห็นแล้วก็หวัดเสียวนะคะ
นายวิทวินนะคะโสนายะเจ้าของเครื่องเล่นต้องออกมาขอโทษเลยค่ะ
แล้วก็ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซื้อมาประมาณสองปีแล้วนะคะตอนเช้าก่อนที่จะให้บริการลูกค้าก็เช็คแล้วนะคะ
เช็คน็อตรวมถึงระบบความปลอดภัยทุกอย่างปกติ
แต่พอให้บริการไปจนถึงสี่ทุ่มอันนี้คือลูกค้ากลุ่มสุดท้ายเลย
ที่ขึ้นไปเล่นนะคะระหว่างที่ตัวเครื่องเล่นเนี่ย
มันก็เลยวืดลงมาแบบที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะก็เรียกว่ายิ่งกว่าหวัดเสียวอะค่ะ
ระหว่างการเล่นเนี่ย เราก็ได้ทำการล็อก ตัวล็อกให้ คนที่มาเล่นเนี่ยอย่างดีเลย
เหมือนทุกครั้งที่เราปฏิบัติมาก็คือพอเครื่องเล่นยกขึ้นมาปุ๊บ
ที่ทำให้ตัวเครื่องเล่นตัวนี้ยกขึ้นมา เกิดการชำรุด
พอเครื่องเล่นลงถึงพื้นปุ๊บเราก็ได้เข้าไปดูว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
ทางทีมงานก็รู้สึกเสียใจก็ได้โทรแจ้งกับผู้เกิดเหตุทุกคน
ค่าใช้จ่ายในการที่น้องไปโรงพยาบาลไปตรวจเช็คอะไรเนี่ยทีมงานก็ดูแลให้หมด
คือมันต้องไปหมุนอยู่ไงปรากฏว่ามันวืดลงมาข้างล่าง
โอ้โหนะคะโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ทางผู้ว่าเองก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็กำชับเรื่องความปลอดภัยของเครื่องเล่นทุกชนิดในงานค่ะ